นี่ดู โอ้โห

อะไรสิ โอ้โห แล้วจะแวะให้สัมภาษณ์สื่อกันทำไมก่อนไหม ไม่รู้ก็เขาให้สัมภาษณ์ฉันก็ไม่เคยสัมภาษณ์ฉันก็ตื่นเต้น
งานอีเวนต์ก็ไม่เคยรับรับก็ตัวสั่น
ยังไงไหนเล่าไหนเล่า นี่ไปสัมภาษณ์ที่ไหนมาเนี่ยมด ไม่เคยรับงานอีเวนต์มาสิบกว่าปี
สั่นจริงแล้วแบบไม่ได้กลายเป็นคนสั่นไปแล้วจริงแล้วแบบ โอ้ออกกันไนท์เก่งมากนะ

นี่นะฮะ เออติดไว้ไหมไม่ได้

เลยเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเสร็จจากนี้เสร็จต่อวิถ่ายนี่ด้วย
ถ่ายต่อ นี้เขามีใครถ่ายกันแล้วนะ ถ่ายด้วยถ่ายแฟชั่น
อีบ้า จริงเหรอตึกอีกโหหนักแล้วอะ
บอกแล้วแทบจะไม่ใช่พิธีกรแล้วแทบเป็นนักวิ่งคนนึงแล้ว
วิ่งงานเนาะนะฮะซุปเปอร์สตาร์เนาะ บ้า
มีความอิดเบา หายใจ ให้ โอเคแล้วได้แล้วทำงานต่อ
โอเค ก็เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหตายแล้วฉันนึกว่ารวมดาราที่พิษณุโลกเธอ
หมอชงหมอช้างมากันได้โดยไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ได้ไปกับมดเหรอ มีอะไรเหรอคะ
คงไม่ให้เข้าไปใกล้แล้วต่อไปก็จะมีองค์องค์อีกองค์หนึ่งอะตั้งไว้ เป็นปีของท้าวเวสสุวรรณจริงๆนะ อ๋อให้ไหว้ต่างหาก ถูกต้องนะครับผมนะฮะ
ดาราไปกันเยอะเลย เยอะแบบว่าไปรวมกันโดยไม่ได้นัดหมายจริงจริง
หมอชงหมอช้างไปหมด อ่าฮะ เต็มเลยแองจี้ นะฮะ
พูดถึงกระติก กระติก อ่าใช่ครับ
นี่ไงมีแบบเบนแบบร้อนให้เลือกนะคะ
ติกจริงแล้วสรุปแล้วเนี่ยวันนี้อายการเขาต้องตีกับสำนวน
ตีกลับเพราะว่าคือเรื่องนี้มันเป็นคดีใหญ่ใช่ไหมคะ
มันรวมกับคดีหลักก็คือการเสียชีวิตของคุณตังโม
แล้วเขาก็ต้องรอเรื่องสอบปากคำที่เหลืออีกสี่คนด้วย

เดี๋ยวรอสอบปากคำสอบสวนทุกอย่างทุกคนให้เสร็จ

เพราะว่าสมมุติถ้าเกิดส่งของคุณกระติกคนเดียว
แล้วก็รอสำนวนใหญ่ส่งมาอีกรอบนึงอย่างนี้ค่ะ

ไปเจอพยาหลักฐานอะไรใหม่เนี่ยมัน

เพราะว่ามันคือคดีย่อยในคดีใหญ่อยู่ดี

แล้วจะได้ส่งทีเดียวตู้มเดียวจบเลย
แต่ที่แน่อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่า
ตอนนี้มีการออกหมายจับเพิ่มทั้งคุณแซน

คุณล่าสุดก็คือคุณกระติกกับคุณจ๊อป

หลายคนถามคำถามเดียวเลยว่า
เรื่องอะไร ให้การเท็จเรื่องอะไรเหรอ

ทุกคนก็พยายามย้อนกลับไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของคุณกติก
ตอนที่ออกมาแถลงว่าเขาพูดเรื่องอะไรยังไงไปบ้างถูกไหมคะ
ล่าสุดก็คือวันนี้คุณกระติกมากับคุณศิระแล้วก็ทนาย
นายก็เป็นทนายความของสำนักงานคุณศิระนี่แหละ
หลายคนบอกเอ๊ะ คุณศิระมาจากไหน
หลายคนบอกเอ๊ะคุณศิรามาอีกแล้วเหรอก็มาตั้งแต่ลุงนิดแล้วอะค่ะ
เขาบอกว่าก็คงจะเห็นจากเคสของลุงนิดละมั้ง
ก็เลยเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจที่จะให้สำนักงานกฎหมายของทางคุณศิระมาดูแล
คุณกระติกวันนี้มามีคุณพ่อมาด้วยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยคือคุณพ่อของคุณกติกเนี่ยติดต่อไปทางคุณศิระ

แล้วก็บอกไว้ใจคุณศิราก็อยากให้คุณศิรามาช่วยดูแลกระติกให้ด้วย
ก็เลยมีแต่งตั้งทนายขึ้นมาแล้วก็มาดูแลสองวันติดแล้ว ครับผม ค่ะ
ซึ่งที่อย่างที่บอกว่าวันนี้กระติกเนี่ยค่อนข้างจะแบบพูดเยอะขึ้น
เขามารับสารภาพค่ะมารับสารภาพยอมรับว่าให้การเท็จจริง
แต่ขออนุญาตไม่บอกว่าเรื่องไหนเพราะว่าให้การกับตำรวจไปหมดแล้วอยู่ในสำนวนคดี
แต่ที่แน่วันนี้คุณกติกพูดเยอะอย่างที่พี่มดดำบอกแล้วเขาบอกเลยว่าเขาโล่งใจ
จำคำที่พี่โบทีเคเคยพูดได้ไหมคะ
ความจริงจะทำให้คุณเป็นไทยเขาบอกวันนี้เขาโล่งใจ
ที่แน่หลายคนก็พูดว่าเรื่องไปปัสสาวะท้ายเรือหรือเปล่า คือไปฉี่ท้ายเรือน่ะ
คุณกติกเขาพูดย้ำยืนยันเลยนะว่าเขาไม่เคยพูดว่าเขาเห็นคุณโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
ถ้าจำได้ตอนย้อนกลับไปที่เขาแถลงข่าวคู่กันคุณกติกคุณแซนนะคะเขา
บอกว่าอันนี้ติกไม่เห็นนะคะแต่แซนมาเล่าให้ฟังว่าโมอะเดินไปฉี่ท้ายเรือ เพราะ
เขาบอกว่าเขาเล่าคำให้การที่คุณแซนเล่าให้เขาฟังอีกทีนึง
แต่เขาไม่เคยยืนยันว่าเขาเห็นเองแต่ถามว่าอ้าวถ้าไม่ใช่เรื่องนี้แล้วเรื่องไหนอะ
แล้วคุณให้การเท็จเรื่องอะไรเหรอเขาบอกเขาขอบอกไม่ได้จริงแต่บอกตำรวจไปหมดแล้ว
ซึ่งวันนี้คุณศิระเขาก็บอกว่าที่กระติกเล่าสารภาพให้การทั้งหมดวันนี้เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์มาก
แล้วก็เนี่ยค่ะถ้าเอาคำสารภาพของคุณกระติกที่เคยบอกไว้คือหนึ่ง
รู้ว่าคุณแตงโมตกเรือเนี่ยประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งแต่ตัวเธอไม่เห็นรู้เพราะได้ยินเสียงแซนตะโกนบอก ฮะ
ไม่ได้มีการนัดผู้ใหญ่ให้มาพบคุณแตงโมอันนี้คือประเด็นที่สังคมสงสัยตั้งแต่แรกว่ามีการรับงานหรือเปล่า อือฮึ
คือประเด็นเรื่องนี้เนี่ยคุณศิราเป็นคนออกมาพูดเองบอกว่า
คือทุกคนก็หวังพึ่งกฎหมายแหละ
พอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเขาก็หวังพึ่งกฎหมาย
กะว่าจะมีคนให้คำแนะนำทางกฎหมายที่เป็นประโยชน์
กลายเป็นว่าอันนี้คุณศิราพูดนะกลายเป็นว่าพากันเสีย

ไม่มี อะนั่นแหละคุณศิราเขาก็พูดแทนว่าเออ
กลายเป็นว่าพากันเสียไปใหญ่เลยไปแนะให้ให้การให้ตรงกัน
สุดท้ายก็เลยโดนกันไปคนละหนึ่งข้อหาสองข้อหา
ตามแต่จะสารจะพิจารณาแต่ที่แน่คุณศิราเขาทิ้งท้ายเอาไว้เลย
บอกว่าเอาอีกสี่คนที่เหลือเนี่ยอยากจะพูดอะไรก็รีบพูดนะ
ออกมา พูดนะ ใช่ นะฮะแล้วคุณศิระก็บอกว่าตอนนี้ถ้าศาลตัดสินยังไงแล้วเนี่ยกติกพูดแล้วนะ เออ
กติกก็บอกยอมได้ทุกอย่างไม่ว่าสารจะตัดสินแบบไหน
ติกยอมรับได้ แล้วก็มีประเด็นที่เขาบอกว่าเห็นช่วงนี้คุณกระติกลาออกจากงานเลยเหรอ
ใช้ชีวิตไม่ได้เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเพราะว่าโดนกระแสสังคมทนไม่ไหวใช่ไหม
คุณกติกเธอก็บอกว่าไม่นะเธอก็ยังใช้ชีวิตปกติคือก็ยังไปส่งลูกที่โรงเรียนที่เนอร์เซอรี่เหมือนเดิม
ก็ยังใช้ชีวิตได้อยู่แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยคือ ใช่ขอเบรกไว้ก่อนเพราะมันไม่มีเวลาจริง ขอเบรกไว้ก่อน
เพราะว่าต้องเทียวไปเทียวมาเดี๋ยวตำรวจเรียกมาให้การเพิ่มให้การสอบซ้ำ
ซึ่งจริงต้องบอกว่าคุณกระติกเนี่ยแวะเวียนกลับมาให้การเพิ่มเติมค่อนข้างบ่อย ใช่ค่อนข้างบ่อยค่ะ มากนะ
คือเหมือนนึกอะไรได้ก็มาบอกตำรวจว่ามีอันนี้อีกนึกอันนี้ได้ก็มาบอกอีก
คือเธอบอกว่าเอาจริงนะคนไม่เคยมีคดีมาก่อนมันก็ไม่รู้หรอกว่า
สิ่งที่เราทำหรือเห็นเนี่ยมันควรบอกไม่ควรบอกมันใช่ไม่ใช่เดี๋ยวลองฟังเสียงเธอนะคะ
ติกเอาตรงเป็นคนที่พูดห้วนอยู่แล้วถ้านิสัยกระติก
เป็นคนพูดตรงตรงอ้วนค่ะสองวันนี้เป็นวันที่กระติกพูดเยอะที่สุดนะ
อ่าฮะ เราไปฟังเสียงกระติกกันดีกว่าว่าวันนี้ล่าสุดกระติกพูดว่ายังไง
อันนั้นก็คือชัดเจนหมดแล้วแหละ แต่เขาไม่ได้ตำหนิเราใช่ไหมคะ
ไม่มีใครตำหนิอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง
รายละเอียดอะติ๊กไม่ขอตอบแล้วเพราะว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสที่ข้างบนแล้ว
เออต้องต้องไปคุยกับศาลแล้ว

ก็โล่งค่ะเพราะมันก็จบแล้วนะเออมันก็ไม่มีอะไรต่อแล้วอะ
ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก ก็อย่างที่บอกไงอะไรนึกได้ก็บอก อะไรนึกไม่ได้ก็มันยังนึกไม่ออกอะ เออ พี่พี่ลองไปโดนเหตุการณ์แบบหนูนะเออ แล้วพี่ก็ลองมานั่งแบบคนคนไม่อยู่ตรงเนี้ยก็ก็คือ แต่มันช้า จังเลยนึกได้
จะไม่เข้าใจเออ ค่ะ แม่ใครคะ แม่ แม่แตงโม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

เป็นคำให้การที่เพราะว่าคุณศิระบอกว่าคำให้การคุณกติกสอดคล้องกับผลนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูตำรวจสรุปสำนวนแหละ อ่าฮะ
แต่เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ถ้าให้สรุปข้อกล่าวหาทั้งหมดของทั้งห้าคนบนเรือนะ
ตอนนี้ที่มีการแจ้งไปใครโดนอะไรแล้วบ้าง
คุณแซนเนี่ยโดนประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันนี้คือเพิ่งโดนไปเมื่อประมาณสองสามวันก่อน
รับทราบข้อกล่าวหาแล้วและปฏิเสธแล้วนะคะ
ส่วนคุณปอเนี่ยโดนเยอะสุดคือโดนให้การเท็จ
ให้การเท็จเรื่องอะไรเรื่องวายเรื่องการดื่มเหล้า
เรื่องการดื่มสุราที่บอกว่าดื่มแค่สามขวด
แต่ตำรวจมีหลักฐานว่ามันมากกว่านั้น

ใช่แล้วก็โดนเรื่องของพรบคือไม่มีใบอนุญาตขับเรือแต่ไปขับเรือ
โดนเรื่องของใบอนุญาตเดินเรือหมดอายุ
แล้วก็โดนเรื่องของทิ้งขยะลงแม่น้ำนะคะ

แล้วก็เรื่องของไม่มีใบเดินเรือแต่ว่าไปขับเรือ
แล้วก็โดนข้อหาทิ้งขยะลงแม่น้ำครับ
ส่วนคุณกติก
คุณกติกก็คือโดนข้อหาเดียวคือให้การเท็จ
คุณจ๊อปคุณจ๊อปเนี่ยโดนทำลายหลักฐานนะคะ
คือช่วยให้ผู้อื่นไม่ต้องรับโทษทางอาญา
โดนข้อหาทำลายหลักฐานและทิ้งขยะลงแม่น้ำด้วย
ซึ่งตอนนี้ทางสพนนทบุรีเขาก็บอกว่า
แก๊งกุญซือที่เขาโยงกันมาว่ามีทีมทนายสามสี่ห้าคน

เขาบอกอีกหนึ่งถึงสองวันหมายจับน่าจะออก
เขาบอกว่าแบบนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามค่ะ
ส่วนทางด้านพ่อกติกเขาก็บอกว่าถ้าลูกผิดจริง
เขายอมพาลูกเขาเข้าคุกเอง
ตำหนิก็คือทำไมลูกถึงทิ้งเพื่อน

ก็คงไม่ต้องเข้าคุกหรือเปล่ามันไม่น่าจะได้ถึงเข้าคุก
ซึ่งจริงเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อผ้าขาว

มาอีกแล้วเหรอ ทำไม แล้วมันใช่อันเดียวกับน้องแตงโมหรือเปล่า แจ๊คอีกแล้วเหรอ เออมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ผ้าขาวเนี่ย ช่วงหน้าครับ อ้าวเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
ขายดิบขายดีนะมด Wonder Smile เนี่ย เอ อนะฮะ นี่อยู่ตรง นี้แล้วนะฮะ
เอาจริงแล้ว ข่าวของกติกที่จริงแล้วหลายคนเนี่ยก็ติดตามข่าวแตงโม
ถามว่าพวกเราเองก็ ควรจะเล่าข่าวอื่นมันก็อยากจะเล่าข่าวแรมโบ้
คือเต้เต้เดี๋ยวเราไปดูไทยรัฐนิวโชว์แล้วกันว่าเจอผ้าขาวอะไรยังไง
อ๋อเหรอ โอเค ให้ทางไทยรัฐ จัดการเรื่อง ไปแล้ว สักนิดนึง นิดนึงเราเราเล่าได้นิดนึง
คือเอาอย่างนี้คือกระติกเนี่ย
วันนี้กระติกค่อนข้างจะพูดเยอะอย่างที่เราพูดวันนี้เราได้นำเสนอเกี่ยวกับกระติกเยอะ
กระติกคือผู้ต้องหาคนสุดท้ายบนเรือที่ยอมรับสารภาพ
ให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวน

เขาบอกวันนี้จากการให้การของกติกเนี่ย

มัดตัวผู้ต้องหาทุกคนที่เหลือ
ยังบอกว่าแตงโมต้องไม่ตายฟรีแล้ว

พาไปมอบตัวแล้วก็รับสารภาพ

อันนี้คือสิ่งที่คนอยากจะรู้ฮะว่า

ว่าใครทำอะไรบ้างมีใครทำอะไรผิดอะไรบนเรือบ้าง
จากเดิมที่ไม่มีพยานแม้แต่ปากเดียวมาช่วย

ส่วนปอโรเบิร์ตแล้วก็จ๊อปเนี่ย

แล้วก็ไม่มีความยุ่งยากนะครับ

เป็นสิทธิ์ของทั้งสามคนนั่นแหละ ถูก
ส่วนกรณีกุญสือ

เขามีการบอกเนี่ยกุญสือเป็นใครชื่ออะไรมีชื่อนางสาวดาด้าด้วย

รวมเออห้าคน
แต่ไม่ได้ใช้ชื่อนี้เราใช้ชื่อนามสมมุติไม่มีตัวตน

ที่ไปหาปอกับโรเบิร์ต

ก็โดนสามข้อหาคือให้การเท็จยุโยงส่งเสริมให้
กระทำความผิดทำลายหลักฐาน

โดยไล่รายงานไปให้แม่ทราบแล้วคุณแม่ก็ดีใจ

กระติกสำนึกในการกระทำของตัวเอง

ทั้งที่แตงโมก็ดีกับกระติกมาก
แถมยังอุปการะเลี้ยงดูลูกของกาติกกรมทันต่าง

คุณแม่ก็ยกให้แม่แม่ไม่ได้ยกให้
เพราะว่าอันนี้คือมันเป็นสิทธิ์ของน้องอยู่แล้ว
มันเป็นสิทธิ์ให้แม่ไปเอาคืนแม่ก็เอาคืนไม่ได้

เวลาแบบคุณในแป้งอะคุณแป้งคุณแป้งนวลพันธ์มาออก

แต่ใครอยากจะใช้เชิญเลยนะครับพวกเราไม่อยากจะใช้ ยังไม่รีบฮะ
ซึ่งเอาตรงแล้วเนี่ย

ก็ยกให้หมดแล้วหากมีโอกาสตน

คือทนายก็บอกอยากจะพากระติกมาเจอกับแม่

ตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเขาออกคำสั่ง
ให้พันธุ์ตำรวจเอกเขมพันธ์

ทำหน้าที่รักษาการแทนเนี่ยนะครับ
ต้องเข้ารับการรักษาแล้วก็กักตัวดูอาการ

โดยเมื่อคืนเนี่ยได้มีการทำการ
พ่นยาตามพื้นที่ต่างในโรงพักแล้ว
พร้อมมีประกาศคำสั่งของจังหวัดนทบุรี

สถานที่เป็นการชั่วคราว
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่สอนอนนทบุรีเนี่ย

มวลชนให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปในอาคาร

ซึ่งตำรวจจะได้นำแผงเหล็กมาปิดกั้นทางเข้าออกโรงพัก

ก็ต้องมีมาตรการกันค่อนข้างที่เข้มงวด

ถ้าที่ไหนคนเยอะมันก็มีโอกาสเสี่ยงหมดจริง

ซึ่งกุญสือเนี่ยเขาบอกว่ามีสามมีสามชุดด้วยกัน
แรกเขาบอกว่าเป็นทนายเข้าไปปรึกษา

แต่ว่าเข้าไปคุยประมาณสิบห้านาที

เป็นผู้พิพากษาที่เข้าไปพูดคุยด้วย

ส่วนทนายตั้มก็ปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ต้องรอว่า
กุญสือที่แท้จริงเป็นใครรออีกสองวันนะฮะ

เขาบอกว่าภายในหนึ่งถึงสองวันนี้น่าจะออกหมายจับได้
คือจริงแล้วเนี่ยตำรวจขอหมายจับไปตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ที่แล้วแล้ว
แต่ทางศาลบอกว่าพยาหลักฐานน้ำหนักมันยังเบาไปนิดนึง
ช่วยกลับไปรวบรวมมาให้มันหนักแน่นกว่านี้แล้วมายื่นอีกทีนึง

อาจจะต้องสอบตามกล้องวงจรปิดว่ามีการไปพบเจอกันที่ไหนอะไรยังไงมีใครไปบ้างอะไรอย่างนี้

จริงแล้วเต้เต้เขาบอกว่าเขาเจอแล้วนะผ้าตอนนี้มีการเก็บเอาไว้

มันมีรอยเป็นดวงดวงดวงดวงเล็กๆเนี่ยสีขาวนะฮะ
แล้วเราไปเปรียบเทียบกับผ้าที่น้องแตงโมใส่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า พร้อมกันนะครับ

บางผ้ามีรอยมีรอยเหมือนโดนของมีคมตัดไหม

ไม่มีแต่เมียเนี่ยหลุนออกมา

มันเหมือนใบไม้สักอย่างอะหรือว่าเป็นเนื้ออะไรนะไม่รู้ มันเปรี้ยว
เหมือนเป็น ปลา มันมีเลือดอยู่ตรงนี้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
มันเหม็นเหม็นเหม็นมีลักษณะคล้ายเลือดป่ะเหม็นน่ะ คล้ายใช่ป่ะ
เราไม่บอกว่าเป็นเลือด นะแต่คล้ายแล้วเราก็
เอาล่ะเราไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่า

ซึ่งหลักฐานชิ้นนี้มีผู้หวังดีส่งไปให้
แต่เพื่อความปลอดภัยตอนนี้นำไปฝากไว้ที่บางแจ๊ก

เพื่อความปลอดภัยเลยเอาของไปฝากที่บางแจ๊ก

ส่งไปอเมริกา นี่นี่ไงเขาเลยหาไม่เจออยู่ตั้งเป็นเดือนมันชิปนาน
ไม่ไม่เต้เล่นอะไรหรือเปล่า

ผ้าขาวแตงโมไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา

ของเช้าวันที่ห้าเมษายนเนี่ยประสานไปที่
รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธินด้วยนะฮะ

ถูกต้องรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธิน
เนี่ยเขาบอกว่าประสานไปเพื่ออะไร
เพื่อตรวจดีเอ็นเอบนผ้าผืนดังกล่าว

ต่อมามงคลกิจเนี่ยได้ให้บังแจ๊ก

เป็นผู้เก็บรักษาผ้าสีขาวนี้ไว้ ก็มาร่วมไลฟ์ไลฟ์กัน
โดยบางแจ๊กเนี่ยโชว์ผ้าสีขาวที่ใส่อยู่ในถุงพลาสติก
มัดปากถุงไว้ก่อนนะก่อนที่บังแจ๊กเนี่ย
จะนำผ้าผืนดังกล่าวเนี่ยออกมาจากถุงกางโชว์ต่อหน้ากล้องเลย
อย่างที่บอกเป็นผ้าสีขาวเนี่ยมีลายผ้าเป็นจุดสีขาวทั่วผืนเลย
ยังมีเศษใบไม้ด้วย เอาเศษใบไม้ไปติดไปถึงอเมริกาเลยเหรอเต้เต้

พร้อมระบุว่าผ้ามีกลิ่นเหม็นมากอืมมงคลกิจบรรยายประกอบว่ามีความคล้าย
กับมีความคล้าย
เต้อ่านไปฉันสำนักเลย
คือมันมีปื้นแดงอยู่แล้วเขาก็ถามบางแจ๊กบอกมีกลิ่นเหม็นเหมือนเลือดไหม

ไม่แล้วผ้าแตงโมจะไปอยู่ที่อเมริกาบางทีก็โอ๊ย

คือตอนนั่งเรือลมมันแรงไปถึงอเมริกา

นางบอกเพื่อแบบว่าเก็บหลักฐาน

นี่แล้วถึงอย่าบอกว่ารัฐมนตรีออกมาแถลง

เหรอฮะเนี่ยไหนลองฟังรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีพูดไหมฮะ

เราก็ไม่เห็นของจริงอะเนาะว่ามันผ้าจริงไม่จริง
ถ้าเป็นไปได้บางแจ๊กช่วยส่งบินกลับมาก็ได้นะคะ
หรือส่งกลับมาก็ได้นะคะมาให้สพเอามาให้สพนนทบุรีเขาตรวจสอบหน่อย

เดี๋ยวก่อนสิแต่ร่างคุณแตงโมอยู่นี่ทางอเมริกาเขามีแซมเปิ้ลไหมล่ะ
นางบอกว่าอย่างนี้ เต้เต้ไงเธอ เขามียีนเหรอ
จากวัดเต้เต้ป่ะเขาผ้าขาวที่ได้มาเนี่ยยังไม่รับรองนะ
เต้เต้บอกยังไม่ได้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นของแตงโมหรือเปล่า
แต่มันมีความคล้ายคลึงกับปือผืนที่แตงโมใส่
สภาพเนี่ยมีคราบเลือดด้วยอืมมีคราบเลือดด้วยนางว่าอย่างงั้น
หน่วยงานหนึ่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ประเทศสหรัฐอเมริกา ไปนู่น
สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมประเทศไทย
แล้วก็เต้เต้บอกขอเลือกตรวจที่มหาวิทยาลัยเอกชนของประเทศไทยได้ไหม อ่าฮะ

แต่ว่าอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลามันเป็นคดีแบบนี้แล้วอะค่ะ
แล้วถ้ามีคนเจอหลักฐานใหม่แล้วไม่เอาให้ตำรวจเนี่ย ผิดไหม

เต้รู้งานเพราะเกษณะก็อยู่ด้วย

ถ้าแตงโมจะไปอยู่ที่อเมริกาบางทีเต้เต้

คือบางแจ๊กส่งกลับมาให้พี่เต้ง่ายกว่าอีก
เขากลัวว่าถ้าสมมุติอยู่เมืองไทย

ถ้าสมมุติเราคิดแล้วมันก็เป็นไปได้นะมิ้น
ว่าถ้าอยู่เมืองไทยอาจจะถูกทำลายหลักฐาน
ทิ้งหรือเปล่า ก็เลยให้บาง คือไม่มั่นใจ

มีเวลาดูเลยเหรอรีบใส่ถุงส่งไปเลยอย่างนี้เหรอแม่ ไม่แต่ว่าเจอที่ไหนเจอในน้ำไหมถ้าเจอใน

มันขาวเกิน มันค่อนข้างขาวอะ จริง
เป็นเดือน ขอดูอีกรอบค่ะ อันนี้เหมือน เนี้ย อ่าฮะ ขอดูอีกทีนึงเอออัน มันขาวเห็นไหม มันขาว
ไปไหมคะเออ อันนี้คนถามเยอะคน เออจริง แล้วคุณเต้ ดูตื่นเต้นเหมือนเพิ่งเห็นครั้งแรก
อ่าฮะ ใช่แล้วเรียกเรียก เออจริง

เร็วมาดูเร็วมาดูเร็ว
นะฮะวาง เออ วางโทรศัพท์ก่อน ครั้งนั้นก็ขอนไม้เนาะเต้ นะฮะ คือ มันมีถุงเออใส่ใส่ถุงมือในการจับหลักฐาน ไม่มีแต่เมีย อ๋อเนี่ยบาง
แจ็คเขา save มีใบไม้ อะไรอะไรอะคมคมป่ะ อะไรคมคมหลุดจากกระโปรง มันคมไหม ไม่มันเหมือนใบไม้สักอย่างอะหรือว่าเป็นเนื้อนิดนึง เทียบเลย ขาวเกือบจะเท่าในรูปเลย
พี่เต้เขานึกว่าน่าจะเป็นเศษแก้วหรือเปล่า

คือทนาย กฤษณะ ถามว่า บนผ้าเนี่ย มีร่อง รอยถูกของมีคมตัดหรือ กรีดไหมชัดแล้วอะดู ดู ดูตัวเอวอ่าเห็นไหมมัน
เพราะว่าคุณแตงโมมีบาดแผลที่ขาถูกไหมคะ

มันอาจจะมีรอยกรีดผ่านไอ้กระโปรงตัวนี้เข้าไปหรือเปล่า

แต่เขาบอกกระโปรงตัวนี้ไม่มีร่องรอยผ้าที่ถูกกรีดถูกตัดเลย
แต่มีร่องรอยสีแดงที่คล้ายกับคราบเลือดเฉย

มันไกลไป แม่ค่าขนส่งแพงอยู่นะ

มันดูไกลเกินที่เราจะคาดเดาได้จริงว่า

หรือว่าผ้าแบบนี้เนี่ยในบ้านเรามีอีกหรือเปล่า
ไม่คือ พูดตรงๆนะอย่างชุดคุณแตงโมที่ใส่วันเสียชีวิตน่ะ คนยังไปหาซื้อได้เลย มันต้องมีอยู่แล้ว ก็ของ
ครับผมมันก็แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นนะแล้วมีรอยด้วย

แม่ถูกล่ะ ใครออกตังค์ให้แองจี้บินไปอเมริกาทีเดียว
แต่นี่เขาบอกว่ามันมีกลิ่นมันมีรอยนะเขาจะตื่นเต้นทำไมล่ะ
ไม่คือเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาซื้อมาใหม่แต่เราแค่บอกว่าผ้าเนี่ยมันมีได้หลายผืนเหมือนกัน
มันอาจจะเป็นแบบ ยังไงเราก็ไม่รู้คือถ้าอธิบายได้ว่าหนึ่งใครเก็บได้สองเก็บได้ที่ไหนสามส่งไปอเมริกาทำไม

อันนี้ก็เหมือนที่กรณีที่ทุกคนพยายามถามไงว่าถ้าที่มาที่ไปเหตุการณ์คุณแตงโมตกเรือชัดเจนคนจะไม่สงสัยขนาดนี้
ผ้ากันอีกแล้วไปเปิดประเด็นใหม่
ไว้ใจบังแจ๊กมากกว่า มากกว่า
ถูกแต่บางแจ๊กใส่ถุงมือด้วยนะเซฟนะ เนี่ยเหรอ
พี่อุ๋ยฝากพี่อุ๋ยดูฝากพี่อุ๋ยดูบังแจ๊กหน่อย

โหฟังบางแจ๊กแล้วหัวจะปวด
ไม่ใช่ เอาไปทำไมอเมริกา
คนเขาหวังดีก็ส่งไปให้ไงเก็บหลักฐาน
คุณแม่อยู่เมืองไทยไม่ปลอดภัย

เขาอาจจะร่วมมือกับตำรวจในการหลอกล่อให้
ให้คนที่ทำผิดจริงตายใจอะไรอย่างนี้ไหมคะ?

บางทีตำรวจเวลาเขาสืบสวนสอบสวนอะไรเขาก็ต้องบางที
เขาต้องเก็บข้อมูลส่วนหนึ่งไว้ถูกไหมคะ
เพื่อที่จะได้แบบล่อออกมาให้คลายความจริงอะไรอย่างนี้

เพื่อให้คนไปสนใจทางอื่นก่อน

อ่าฮะพี่ว่ามิ้นดูซีรีส์เยอะนะ มิ้นว่างเขียนบท

คือเราก็ต้องมองให้กว้างหลากหลายไว้ก่อนไง

ว่าตำรวจไปเชิญบังแจ๊กมาง่ายกว่า

มาอยู่อเมริกาบางทีอ่านเอง
เจอภาพภาพไปอยู่อเมริกา
บางทีสติมาปัญญาเกิดเนอะ
เนี่ยหลายคนก็บอกว่าอ้าวบังแจ๊กกลับมาเมืองไทยไหม
แต่บางแจ๊กเหมือนจะมีคดีอยู่หรือเปล่าคะไม่แน่ใจ
ใช่มีหลายคดีด้วยบางแจ๊กอะ
หลายคนก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าโอ๊ยเนาะ

ก็ใช่สิฉันอ่านอยู่ฉันยังหยุดอ่านเลยอะ

ที่จริงแล้วคุณศิระกับคุณเต้เต้เนี่ยควรจะจัดอะไรด้วยกันเนอะ
อุ้ยจะดีเหรอคะ ฮะเขาตรงข้ามกันอยู่
อะไรรู้ไหมมันจะได้ข้อความตรงกันข้ามหมดทุกอย่าง
มันจะได้ไปซ้ายสุดขวาสุดถูกไปแบบให้สุดเลย

พอไปสุดโต่งทุก ทุกคนก็ต้องขุดไปขุดไปขุดไปขุดไป
เต้ตอนแรกอู้ยลอยมาตรงฉัน ในทวิตเตอร์บอกว่า
เป็นไปได้ไหมคะถ้าเกิดตั้งสมมุติฐานนี้บอกว่าบังแจ๊กอาจจะได้กระโปรง
เว็บใต้ดินพวกดาร์กเว็บที่ชอบสะสมคลิปโหดของคนเอาไปขายเพื่อเรียกราคา

พวกดาร์กเว็บพวกแบบว่าพวกของแบบของที่ถูกฆาตกรรมอะไรอย่างนี้

มันก็มีจริงแหละแต่ว่าเอาอย่างนี้ละกัน
ไหนตอนนี้มันออกมาเป็นสาธารณะแล้ว

ตำรวจก็คงอยากจะสอบถามแหละมินว่า
ถ้ามันเกี่ยวข้องเป็นพยานหลักฐานในคดีจริง

ในการที่จะหนึ่งอาจจะติดต่อคุณเต้
ติดต่อคุณกฤษณะติดต่อบังแจ๊กด้วยได้ไหม
หรือให้พี่เต้เรียบเคียงไปติดต่อคุยกับบังแจ๊กซิ
สงสัยว่าตกลงมันใช่หรือไม่ใช่

ถ้ามีคนส่งไปให้จริงชื่อที่อยู่ผู้ส่งต้องมีอยู่แล้ว

ใช่ นะฮะ อืม นะคะทำไม่ยาก ไปเถอะแม่ ไปเถอะ
หมูบอลเนอะหมูบอลนะแม่เนาะ นะฮะ ไปค่ะ
เอารูปผู้กำกับไปใส่แอปฮะขยับปากได้ครับนะฮะ
หลอกว่าเป็นตำรวจคุยด้วยฮะนะครับผมวันนี้ครับเพจอยากดัง
ดูครับคุณผู้ชมครับขยับปาก ตำรวจรุ่นตำรวจขยับปากแล้วมิ้น
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ มันได้หมด
สมมุติมิ้นอยากจะใช้เป็นหน้าแบบหน้าพี่มดดำอย่างนี้แต่เป็นเสียงมิ้นพูดเอง
แต่มันจะเป็นเสียงพี่มดดำเป็นหน้าพี่มดดำเป็นอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
นี่ตำรวจปากเบี้ยวเลยนะคุยไปปากเบี้ยวไปนะ
ภาพนิ่งไงคะ ใช่ครับเขานำภาพนะฮะ
แก๊งคอลเซนเตอร์นำภาพตำรวจไปใส่โปรแกรมตัดต่อทำให้ปากขยับได้แต่ผลปรากฏว่าปากเบี้ยวฮะ
สร้างความมือฮาแล้วก็ขำขันในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
จากการสอบถามนะครับพันตำรวจเอกนิทัศน์นะครับแหวนประดับนะผู้กำกับการสภเมืองชลบุรีครับ
เปิดเผยว่ากลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยได้ใช้แอปพลิเคชันทำให้เนียนครับ
จากตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเริ่มจะรู้แล้วว่าใช้แอปเพื่อมาหลอกแล้วก็บังคับให้เปิดกล้องนะครับ
โดยหลอกว่าตำรวจจะคุยด้วยแต่ดูก็รู้ว่าเป็นการใช้แอปขยับปาก
จึงอยากจะเตือนพี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อพวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะเข้ามาหลอกให้โอนเงินโดยเด็ดขาดนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยหากใครไม่มั่นใจขอให้โทรมาสอบถามได้ที่สภ.เมืองชลบุรีนะครับ
แล้วก็เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับก็หากมีการอ้างเป็นตำรวจสถานีไหนเนี่ย
ก็โทรไปสถานีนั้นนั้นครับและในส่วนของการนำภาพดูฮะ
ดูปลอมมากครับดูฮะ ดูฮะ คือจริง
เหมือนตำรวจไปฉีดโบท็อกมาครับผม ไม่อันนี้เหมือนขอโทษนะคะ
อันนี้ไม่ได้ว่าตำรวจนะแต่ด้วยโปรแกรมที่มันทำออกมาไม่สมบูรณ
ผีมากอะค่ะอันนี้ผีจริงคือถ้าบอกว่า
ถูกต้องดูฮะนี่หน้าตรงยังโอเคนะขยับปากปุ๊บเจ๊งเลยทันทีนะฮะ
ดูฮะ ดูฮะ ขออภัยจริงดิฉันเห็นใจนายตำรวจนะ
ท่านนี้ด้วย แนะนำให้แบบตามจับตัวแก๊งนี้ให้ได้นะ
เพราะว่าภาพลักษณ์ท่าน เละหมดเออพังเลยอะ เละหมดเลย นะฮะ
ส่วนใครที่ถูกนำภาพเนี่ยไปโพสต์ลงจนได้รับความเสียหายทางตำรวจ
ก็บอกว่านะครับให้มาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาก็แจ้งความเดินคดีเป็นที่เรียบร้อย
พร้อมขอเตือนไปถึงคนที่ทำอย่าทำแบบนี้เลยเพราะว่า
ชาวบ้านเขารู้กันหมดแล้วฮะอืมนะครับอย่าหาทำนะฮะ
ดูอันนี้คือแบบโอ้โหใช้แอปขยับปาก อืม นี่ฮะ

ลองไปฟังเสียงเขาสักนิดนึงฮะ ใช้เป็นหน้าผมเลย
เพราะตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มรู้แล้วนะครับว่าเป็นการใช้อำนวย
เพื่อจะมาหลอก จะบังคับให้เปิดหน้า

ก็อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่า
อย่าไปหลงเชื่อนะครับ พวกมิจฉาชีพ

จะหลอกเงินจากท่านนะครับ
นี่ฮะท่านภูมิกลับมาเองเลยนะฮะ
ใช้รูปตั้งแต่สมัยที่เป็นท่านรองภูมิกับอยู่
ตอนนี้ก็ดำเนินคดีแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็เลยมีแอปพลิเคชันวิธีการหลอกแบบแปลกเยอะมาก

หนุ่มรับออกรายการรีบวางเลยฮะโอ้

ช่วงนี้ครับผมวันไหนวันนี้เนี่ยใครที่มีนัดเดทนะครับผม

จริงอยากจะรู้เรื่องแรมโบ้ ย้ อ่า
กลับไปตอนนั้นที่เราไปเห็นแรมโบออกมาแบบว่า
ไปมังกรฟ้าบ้างละไปสลากออนไลน์บ้างละ
สลากกองสลากพลัสบ้างล่ะตอนนั้นอุ้ยออกหน้าใหญ่เลย
ควบคุมเรื่องของราคาสลากให้ขายอยู่ในราคาแปดสิบบาท
คุณรัมโบอีสานหรือคุณเสกสกลอัฐาวงศ์เนี่ยนะคะตำแหน่งเขาตอนนี้คือ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
เมื่อประมาณสักสองวันก่อนทนายตั้มโพสต์คลิปคลิปเสียงอืม
ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเองนะคะแล้วก็เขียนบอกว่าเนี่ยคลิปนี้คือคลิปที่หลายคนบอกว่า
เสียงเหมือนคุณแรมโบอีสานเลย มีเสียงคลิปไหมให้ฟังแวบ อืม
มีใครได้ฟังไปบ้างยัง ขอมีเสียงนะ
ที่คุยกับคุณจุริพรเนอะ ใช่

ตอนนั้นมันก็ไม่รู้ประวัติมันว่ามันไปทำเรื่อง
สู้กับลงแป้งหมดเป็นร้อยล้าน ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นลีลี

ทีนี้ประเด็น ค่ะพี่พูด

จับกุมมันจะเข้าจับกลุ่มมันทั้งที่ไม่

เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็น
คือเหมือนกับว่าเออเสียงเหมือนคุณแรมโบ้คุยกับ
ข้าราชการคนนึงแต่สุดท้ายเนี่ยในคอมเมนต์ทนายตั้มก็มาคอมเมนต์เพิ่มว่า
คุณรัมโบยอมรับแล้วว่าเป็นการคุยกับคุณจุรีพร
ซึ่งก็เป็นข้าราชการสำนักนายกนี่แหละอยู่พักพลังประชารัฐเหมือนกัน
เมื่อวานนี้คุณแรมโบคุณเสกสกลเนี่ยนะคะกับคุณจุริพรก็ควงคู่กัน
ไปแจ้งความแล้วก็จัดแถลงข่าวเชิญสื่อมาด้วยเลยว่า
อยากจะชี้แจงเรื่องนี้หนึ่งคลิปนี้ถูกตัดต่อ
มันตัดต่อหลายช่วงเลยเอาคำชี้แจงเขาก่อนนะ
มันตัดต่อหลายช่วงเลยคือถ้าฟังแค่ที่ทนายตั้มเอามาเนี่ยเนื้อหาก็คือว่า
คุณนัมโบ้เนี่ยเคยไปมีบุญคุณไม่ใช่ดิมีคนเคยมาเป็นบุญคุณคือเอาเงิน
มา ช่วยเหลือในเรื่องของการเลือกตั้งสิบห้าล้านแต่ไม่รู้มาก่อนว่าคนเนี้ยที่เป็นเพื่อนเนี่ย มา
เขามีเรื่องของโคต้าเขาได้โคต้าลอตเตอรี่ด้วย
แล้วพอมาทีนี้เขาเป็นประธานกรรมการในการเรื่องของการจัดสรรให้ลอตเตอรี่ราคาแปดสิบบาท
เขาไปไล่กวาดล้างมังกรฟ้ามังกรบินอะไรต่างนานาที่ขายเกิน
เขาก็บอกว่าอ้าวเขาไม่รู้ว่าไอ้เพื่อนคนนี้ที่เคยมีบุญคุณกับเขาเนี่ยมันอยู่ในแก๊งนั้นด้วย
พอตำรวจจะไปจับทางนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยไม่ได้สิเราเคยช่วยเหลือกัน

ทางฝั่งนั้นจะทวงเงินออกสื่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อันนี้คือข้อความในคลิปคุณลัมโบ้บอกว่าคลิปนี้ตัดต่อ
มันมาเป็นช่วงเลยมันไม่มีไม่หมดด้วย
เขาบอกเลยอันดับแรกนะถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องจริง
เรื่องแบบนี้ใครเขาจะคุยแบบเปิดสปีกเกอร์โฟนให้คนอื่นได้ยินกันเหรอ
ผมก็ต้องไปคุยลับหรือเปล่า
เขาบอกเลยว่าโอ๊ยผมกับคุณจุริพรเนี่ยนะสนิทกัน
รู้จักกันมาเป็นยี่สิบปีสมัยตั้งแต่เป็นเสื้อแดงด้วยกัน
ผมนี่แหละเป็นคนชวนคุณสิริพรเข้าพักพลังประชารัฐเอง
เรื่องคุยเล่นยืมเงินอย่างนี้ทำประจำ

คุยเล่นเขาบอกว่าไอ้คลิปที่ออกมาเนี่ยคุยเล่น

พูดมาเป็นสิบครั้งไอ้เรื่องยืมเงินจิตุพรเนี่ยพูดมาเป็นสิบครั้ง
ยืมให้พี่ห้าล้านทีสามล้านทีสิบล้านทีไม่เคยได้สักสลึงอะ
จุลิพรก็ไม่เคยให้พี่แม้แต่สลึงเดียวยืมมาเป็นสิบครั้งแล้วไม่เคยได้ให้สักที
ก็พูดอยู่อย่างนี้ก็แซวกันเล่นอยู่อย่างนี้
แล้วสุดท้ายจุลีพรก็มาเรื่องสิบห้าล้านก็เป็นเรื่องที่ผมพูด
พอชักแม่น้ำสักห้าพอให้น้องมันเห็นใจนะครับ
เรื่องหมดเงินร้อยล้านก็ไม่ใช่เรื่องจริง
ก็พูดพอให้น้องมันเห็นใจให้มันสงสารกันเอง ให้สงสารเอง
แต่สิ่งสำคัญที่ผมบอกจุลีพรว่าพูดเด็ดขาดเลยนะว่า
อย่าเที่ยวเอาคนมาขอโคต้าพี่ไม่มีอำนาจใครมาเดี๋ยวพี่ดักจับนะ
ถ้าจะเอาจริงเนี่ยมีคนเสนอให้เป็นร้อยล้าน
ให้เคลียร์คดีผมยังไม่เอาเลยกล้าอะไรกับเงินที่แค่นี้เนี่ย
ที่จะมาคุยกับจุลีพรมันจิ๊บจ้อยเกินสำหรับถ้าจะเอานะ
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมจะไปหาผลประโยชน์ตรงนี้
ข้อต่อมาเนี่ยผมก็โทรไปหลังจากที่ไปบอกจุลีพร
จุลีพรเขาก็บอกว่าแต่พี่ต้องให้หวยหนูนะให้หวยหนูนะ
ก็ไม่มีปัญหาใช่แต่เข้าตามระบบ

วันนี้ผมมองว่ามีสองส่วนหนึ่งเกมการเมือง
เป็นเกมการเมืองที่จะทำลายผมเพราะผมนี่คือ

แล้วผมสู้ให้นายกถวายชีวิตถวายหัว

เขาบอกเลยว่าโอ้โหมีคนเสนอให้ผมมาร้อยล้านก็มี

เออแล้วคุณจุริพรก็ออกมาเหมือนกันอีกรอบนึงนะคะ
บอกว่าโอ๊ยพูดทำนองเดียวกันแหละว่าเราสนิทกัน
คุยเล่นกันอย่างนี้เป็นประจำเหลืองยืมงงยืมเงินอยู่แล้ว
ซึ่งเธออาจจะผิดเองที่วันนั้นคุยแล้วเธอเปิดสปีกเกอร์โฟน
คงมีคนไม่หวังดีนั่นแหละแอบอัดไป
เดี๋ยวเราไปดูกันเราเชื่อว่าแต่วันนี้กรกตเขาว่ายังไงบ้างเนาะ
มีประเด็นเรื่องกรกตค่ะอันนี้เราจะฟังเสียงก่อนไหมคะ
จะฟังสักนิดนึงฮะมีเวลาสักนิดไหมคุณจิร มันก็ไม่ได้เสีย พี่ถ้ามีโควต้าก็แบ่งน้องบ้างนะแบ่งหนูบ้างนะมันเป็นธรรมชาติค่ะซึ่งการสนิท
กันโดยเป็นเป็นเพื่อนกันพอรู้ว่าพี่เขามาทำเรื่องหวย การเป็นโคต้านี่มันก็ไม่ได้
เสียหายนะคะคือในเมื่อพี่พี่เขาจับมาเข้าระบบเราก็

นี้ไม่ได้อะไรมาก ไม่ค่ะเป็นพูดเล่นกัน
ไม่กี่ครั้งซึ่งเขามากับลูกน้องที่ติดตามนะคะซึ่งเข้ามาแล้วเขามานั่งอยู่ตรงทางเข้า
พี่ก็ตกใจมาเออตายแล้วเราลืมเรากำลังทานข้าวมีคนอื่น
แล้วถ้าเป็นการพูดเล่นจริงจะต้องมาดำเนินคดีเพื่ออะไรคะ ก็เขาไปโพสต์อย่างนี้มันเสียหายนี่น้อง
ก็เห็นใช่ไหมคะมันก็เสียหายต่อหน้าที่การงานพี่เขา
ที่เขามาทำงานอยู่ตรงนี้ แล้วเขาเป็นคนติดตัวท่านนายกด้วย ซึ่งเป็นผู้สั่งให้จับกลุ่มลอตเตอรี่ตอนที่นั่งนี่ครับโต๊ะมันเยอะมันเต็มเผอิญว่าโต๊ะ
ที่เขาพอดีลูกน้องคนอื่นก็ไม่กล้านั่งเพราะว่า ส่วนมากก็จะนั่งไกลๆกันหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะสองคน
สรุปก็คือคุณลัมโบบอกว่าหนึ่งคลิปถูกตัดต่อ
ส่วนกรณีทนายตั้มเนี่ยจะแจ้งอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวขอไปรวบรวมก่อนว่า
ทนายตั้มเนี่ยการโพสต์คลิปนี้ทำให้เขาเสียหายยังไงบ้างปรึกษาทนายก่อนแล้ว เดี๋ยวจะมาแจ้งความอีกที หนึ่ง อ่าครับ แต่เมื่อวานล่าสุดทนายตั้มก็บอกว่า
พี่ลัมโบให้อภัยแล้วเพราะว่าทนายตั้มเนี่ยโพสต์ข้อความแก้ไขแก้ตัวให้กับพี่แรมโบ้เป็นที่เรียบร้อย
เอ่อก็ได้ยินเรื่องนี้แล้วล่ะแต่ยังไม่ได้รับ
รายงานในรายละเอียดก็เลยยังไม่สามารถที่จะตอบหรือให้ข้อเท็จจริงอะไรได้

เราก็มีการตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องให้ทางสำนักสลากหรืออะไรเขาไปตรวจสอบกัน
แต่ประเด็นคือเนื้อหาที่คุยหยอกล้อกันที่บอกว่า
เขามาช่วยพี่เลือกตั้งค่ะ
เอาเงินเลือกตั้งเนี่ยสิบห้าล้าน
เขาบอกเอ๊ะจริงแล้วเนี่ยมันมีกฎหมายนะคะ
กฎหมายเขาบอกเลยว่าตามกฎหมายเลือกตั้ง
ห้ามใช้เงินหาเสียงเกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท

เพราะฉะนั้นถ้าในทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย
ถ้าเกิดสมมุติว่าอาจจะต้องมีการโดนไปตรวจสอบไง
เพราะมันมีพรบการเลือกตั้งสสมาตราเจ็ดสิบสามวงเล็บหนึ่ง

ให้เสนอให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดที่คำนวณเป็นเงินได้
แล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ถูกเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งด้วย

เนี่ยค่ะแต่เอาเป็นว่าให้ตำรวจตรวจสอบแล้วกันเพราะว่า
ก็มันก็ถึงตำรวจแล้วเขาไปแจ้งความเองด้วยนะคะ

หลายคนถามเลยว่าองคลักษิทักษ์นายกมีเรื่องแบบนี้นายกรู้

คืออันนี้คุณลัมโบออกมาพูดเองนะบอกว่าท่านนายกท่านรู้แล้ว
ท่านก็เตือนผมว่า ทำอะไรให้ระวังพูดจาอะไรให้ระวังระวังเรื่องของการคุยโทรศัพท์ด้วย
ผมเองก็ต้องขอโทษท่านที่ทำให้มันเป็นเรื่องเหมือนแบบ
กระทบไปถึงท่านอะไรอย่างนี้แต่ผมยืนยันว่ามันคือการคุยเล่นและคลิปตัดต่อ
เดี๋ยวเบรกก่อนฮะช่วงหน้ามีคนจับผิดฤษีเนรนะฮะ
จะเป็นไงติดตามช่วงหน้าสักครู่ครับ
เอาละครับมาอีกเกี่ยวกับฤษีเนร

ฤษีเนรนี่ที่แบบมีคนพูดถึงว่าวันดีคืนดีถุยน้ำลายลงตาอ่างน้ำมนต์บ้างล่ะ

แล้วก็ให้ลูกศิษย์กินบอกเป็นพุทธคุณ

ปรากฏว่าฤษีเนรก็บอกแม่มันแค่พ่นน้ำตาเทียน

เขาให้น้ำตาเทียนหยดใส่ลิ้นเหรอ ไม่ทำทำไมอะ อันนี้คือเขาทำทำ อ่าฮะ นั่นพูดพูดนะ ถูกน้ำตาเทียนหยดใส่ลิ้นน้ำตาเทียนน่าจะแข็งอยู่ที่ลิ้นนะฮะ
คลิปวิดีโอนี้เราจะเชื่อว่าหลายๆท่านได้เห็นแล้วล่ะมีแคปชั่นว่าน้ำมนต์หรือน้ำลายโคตรสกปรกเลย โดยคลิปนี้เป็นการทำพิธี อืม
เสกน้ำมนต์ของฤษีเนรเนรธาตุสี่ฮะที่ทั้งถมน้ำลายลงไปในน้ำมนต์เนี่ย
พื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ดื่มกินกันอืมซึ่งทำให้หลายคนเนี่ย
เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยล่าสุดน่ะฤา
ศรีเนรเนรท่าสี่เขาเปิดเผยอย่างนี้พิธีที่ทำเรียกว่า

เราอยู่ในยุคอาบน้ำลายกันแล้วเหรอคะ ขออาบน้ำมนต์

เช้ามาก็จะมีคนเนี่ยยี่สิบคน

เดี๋ยวตอนเย็นศึกแล้วตอนเช้าบวชใหม่
เอ้า ก็จะมีเหยื่อ คนใหม่มา บวชเช้าเย็นศึกบวชเช้า เย็นศึก บวชเช้าเย็นศึกงี้ บวช ทำไมก่อน แล้วคนบวชต้องจ่ายตังค์ด้วยไหมมด
ก็คือเอ็กซ์ต้าไงลูกก็คือโกนหัวสแตนบายไว้เลย
โกนหัวโกนคิ้วสแตนบายไว้เลยตอนเช้าแม่นั่งนะหมด
จนมันเก่งสวดสวดบทสวดบทสวดอะไรบทสวดขานนาคอะ
โอ้โห ท่องจนจำขึ้นใจเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้าบวชหน่อยลูกตอนเห็นป่ะทุกวันนี้สิ
คนเรามันไม่กลัวบาปกลัวกรรมคนเรามันกลัวไม่มีกิน
ก็ยี่สิบคนเขาบอกมีเป็นสิบคนนะเช้ามาก็ สมมติอย่างเงี้ยเอามามา จะมีคนร่วมทำบุญหรือเปล่า

เธอฉันจะบวชคนยี่สิบคนเนี่ยเอามาหนูสี่พัน ตายแล้ว หมื่นนึง

ตีตะเตะตะก้อแล้วอยู่หลังบ้าน คนที่บวชเตะตะก้อ

วัดสิวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง

ทุกวันนี้มันเปลี่ยนเป็นแบบว่าโลกมันเปลี่ยน

พระมีเมียพระบ้าพระเมายา

โอ้โหนะฮะหลากหลายวิธีแล้วเพราะฉะนั้นต้องตามให้ทันนะฮะ
เดี๋ยวเบรกสักครู่ช่วงหน้าเรื่องราวของนกอุศนีครับ
ปิดคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนกอุศนีกับน้องจักรจันทร์สักครู่นะครับ
เอาละบทสรุปจักรจันทร์จำได้ไหม
ลืมไปแล้วนะเนี่ย จากเพื่อนที่รักกันมาก
จากเพื่อนที่แบบรักกันเลยนะฮะคุณนกอุศนีเนี่ย
ตอนนั้นดราม่าจริงคืออาบีอาบีก็คือผู้จัดการจักรจันทร์
ที่เขาบอกเป็นโรคสองใบเขาบอกได้สร้างเรื่องตอนนั้นคือจักรจันทร์จะแต่งงานกับเค
จำได้ไหมครับว่ามีโรคหลายใบเหลือเกินเคมีแบ็คกราวเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
แล้วก็ไปพูดให้นกฟังนกก็มีความเชื่อ ฮะ
แล้วก็เมื่อนกอุศนีเนี่ยได้เปิดเผยแชทสดแชทออกมาเนี่ย
ส่งผลให้หนุ่มเคนเนี่ยตัดสินใจฟ้องหมินประมาท
โดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสิบล้านเลยนะตอนนั้น
เพราะเขาบอกเขามีผลกระทบเกี่ยวกับธุรกิจของเขาบ้างล่ะ
ล่าสุดครับทนายนิด้าเนี่ยทนายนิด้าเนี่ยเป็นทนายส่วนตัว
คดีหมินประมาทของคุณเคและคุณนกอุศนีเนี่ยยอมชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินแล้วหนึ่งล้านบาทนะฮะ
แล้วก็โพสต์ขอข้อความขอโทษเคและจักรจันทร์รวมไปถึงครอบครัวของทั้งสองฝ่าย
นับว่าเป็นการจบอีกหนึ่งคดี เพราะฉะนั้นระหว่างนกอุศนีกับ ครับ
จักรจันทร์ควรจะจบ จบแล้วล่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นคืออะ อ่าฮะจบแล้ว
ถ้าพูดจริงนะฉันก็พูดจันเสมอนะเวลาเจอจันจันไอ้นกมันก็หวังดีกับเธอนะ

สามีเป็นนายแบบเปิดร้านอาหารเมื่อก่อน
อยู่เปิดร้านอาหารเม็กซิกัน เออเป็นฝรั่ง

โดยสาวดิวได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความว่า
ก็มีเพื่อนพ้องในวงการรวมถึงแฟนคลับ
พากันเข้ามาคอมเมนต์น่าจะเป็นผู้ชายฮะ
ไหนส่อง นี่นะครับนี่ฮะ
มาแล้วมีติ่งหนึ่งนะครับผมนะฮะมาเรียบร้อยแล้วก็
คนเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมากใช่
ดูลูกนางแข็งแรงจริงเลยอะ ถูกนะครับนี่
ตายยายดิวหล่อนเป็นแม่คนแล้วอะ เออดูสิ
ไม่น่าช่วงนี้อ้วนขึ้นนะน้องดิว อ๋อ ใช่ ที่จริงก็น่าจะรู้มาสักพักเลย
นางก็ต้องโบกมือลาไอดอลภาคพื้นทะเลนะ นาง ก็ใส่ชุดว่าย น้ำ แม่ อ่าใช่ไง ถูก เออ ใช่
แต่นางก็ยังชอบฉายาสกอยเอ่อ Luxury Luxury นะครับผมยินดีกับน้องดิวด้วย
เซบาสเตียนด้วย แสดงความยินดีด้วย นะครับผมนะ แล้วเราจะไม่แก่ไง
ไม่แก่สิพี่มด อยู่ตั้งแต่มัธยมปลายอะเธอ ใช่
เราสตาร์ฟหน้าสตาร์ฟร่างได้พี่ คุณแม่ไม่แก่เพราะคุณแม่มี
รีเซนเตอร์เยอะเออ นี่จริงยูรีไม่แก่เลยเนาะเนี่ย ใช่
เนี่ยไม่แก่เลยจริงค่ะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปฉีดยานะ
ไม่ได้ฉีดยานี่พูดจริงอะอีกหนึ่ง ที่ฉันสัมภาษณ์กับวูดดี้เนี่ย
ดูเนี่ยวันหนึ่งทีมงานจะต้องทำไงให้กูขึ้นเวทีก็ต้องหลอก
ฉันวันดีคือดีคอสตูมบอกคุณแม่ผอมมาไอ้ปาล์มเมื่อก่อนเป็นผู้จัดการ
คุณแม่ผอมมากคุณแม่สวยมากเสื้อตึงไปหมดแล้วฉันสวัสดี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
คุณแม่ผอมคุณแม่สวยสวัสดีครับตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา